เหมือนที่นนทบุรีค่ะมีโจรย่องเบาเข้าบ้านคุณลุงคุณป้าคู่หนึ่ง
ไปขโมยเงินถึงสามหมื่นบาทลบนี้หายลอยนวลเลยค่ะ
ไปดูภาพวงจรปิดนะคะจับภาพขณะที่ผู้ชายคนนี้
ลักษณะของการขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยวนไปวนมาเหมือนลักษณะดูลาดเหลาอะค่ะ
และทันใดนั้นเขาก็เลี้ยวรถกลับไปจอดยังบ้านเป้าหมายนะคะ
แล้วก็เดินมาคือจอดรถเนี่ยห่างจากบ้านนั้นนิดหน่อย
แล้วก็เดินย้อนกลับมาที่บ้านที่จะไปขโมย
จากนั้นเขาก็เข้าบ้านของผู้เสียหายได้เข้าไปปุ๊บไปขโมยเงินเสร็จสับค่ะ
อย่างรวดเร็วคุณผู้ชมแล้วก็รีบเดินออกมาจากที่ก่อก่อเหตุ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างรอยนวลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ
และคลิปนี้ก็ถูกโพสต์โดยเฟซบุ๊คข่าวนนทบุรี
เขาอยากจะโพสต์เพื่อตามล่าหาคนก่อเหตุนะคะ
แล้วก็เตือนภัยให้ชาวบ้านได้ระมัดระวังตัวกันไว้ด้วย
ทีนี้ก็ไปสอบถามผู้เสียหายก็คือคุณป้าประยงค่ะ
คุณป้าบอกว่าตัวเองเนี่ยได้เก็บเงินค่ารถเอาไว้ สามหมื่น บาท

ตอนนั้นตอนแรกคุณป้ายังไม่รู้นะว่าเงินหาย
แต่พอมารู้ตัวอีกทีก็ประมาณสักตีห้าได้แล้วอะว่าเอ้ากระเป๋า
ไปถามคุณลุงสมชายสามี
ว่าลุงเงินไปไหนเนี่ยเงินอยู่ตรงนี้ลุงเอาไปไหม

พอเช้ามาค่ะคุณป้าประยงและคุณลุงสมชาย
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิด
ก็เห็นภาพคนก่อเหตุนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดไง

ก็เลยนำหลักฐานนี้ไปแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบสนะคะ
คุณป้าบอกว่าเงินสามหมื่นบาทที่ถูกขโมยไปเนี่ย

คุณป้าต้องเก็บหอมรอมริบขนาดไหน
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงผู้ก่อเหตุนะว่า
เอาเงินมาคืนเถอะสามหมื่นบาทเนี่ย

แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณตำรวจ

มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ